คือประสบการณ์ในการทำบัตรประชาชน
หลังจากที่เราเป็นสาวประเภทสอง
มันก็ค่อนข้างลำบากมากเลยนะคะตั้งแต่เด็กแล้ว
มันก็มีปัญหาเรื่องเรื่องบาท
เวลาแบบไปเที่ยวผับหรือว่ายื่นเอกสารการราชการมัน

เราสแกนหน้าไปสามรอบกว่าจะได้
ก็รอบสองค่ะรอบแรกเขาบอกว่า
หน้าไม่ตรงอะไรประมาณนี้ค่ะ
กรณีที่ประชาชนบอกว่าบัตรไม่สวยเนี่ย
ทั้งกรมการปกครองเองและทั้งของกรุงเทพมหานครเนี่ย

ตอนนี้ที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นกล้องวิดีโอนะคะ
กำลังทยอยเปลี่ยนมีหลายเขตเปลี่ยนไปแล้ว
แต่ทีนี้ก็คือในส่วนของความสวยเนี่ยของบัตรนะคะ
เนื่องจากว่าบัตรเนี้ยเป็นเอกสารราชการที่สำคัญมากเนี่ย

เราต้องเห็นความชัดเจนของใบหน้า
เห็นคิ้ว เห็นจมูก เห็นคาง เห็นปาก
เพื่อจะได้ใช้สังเกตอัตลักษณ์ตัวบุคคลได้

ก็จะเชิญให้มาดูภาพก่อนด้วยทุกครั้ง

ก็พี่คิดว่าน่าจะต้องสวย

เขาก็บอกว่าให้มาทำบัตรประชาชนเฉยๆครับ
ถ้าไม่ทำเดี๋ยวตำรวจจับครับ

กลัวรูปมันจะออกมาไม่ดี
กฎหมายบอกว่าตั้งแต่เจ็ดปีบริบูรณ์
จนถึงอายุ เจ็ดสิบ ปีนะคะ
การกำหนดลักษณะการทำบัตรไว้เนี่ย
ก็เพื่อใช้ในการพิสูจน์อัตลักษณ์
ตัวตนบุคคลเจ้าของรายการบัตรนะคะ
ถ้าสีผมจะทำสีเนี่ยไม่มีข้อห้ามค่ะ

มีผลกระทบกับตัวคุณหรือเปล่า

เพียงแต่ว่าถ้าชุดไทยลักษณะที่

ให้แบบที่ลักษณะปิดบ่าสองข้าง

บางทีก็ภาพภาพบัตรเก่าค่ะ

บางทีที่ที่ที่หนูที่หนูไปทำที่เก่า

ให้เปิดหน้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะ

เวลาแบบไปเที่ยวผับหรือว่ายื่นเอกสารการราชการมันมันไม่ตรงปก

ยากเพราะว่าบางทีมันผ่านตมยากมาก

หลายคนต้องถือไป แปด ปี
เพราะฉะนั้นเราต้องให้เขาพึงพอใจที่สุด
ส่วนของผู้หญิงเนี่ยถ้าบางทีโทรมาถามก่อน
เราจะบอกเลยนะว่าใส่เสื้อสีที่ขับผิวนิดนึง
หากบางคนใส่เสื้อสีมาที่แบบอาจจะจืด
อย่าลืมว่าบัตรเนี่ยด้านหลังบัตรเนี่ยเป็นฉากสีขาว

บางคนถ้าเกิดว่าโอ้ใส่สีขาวมาเลยบางครั้งเนี่ย
มันจะเห็นแบบผมเด่นคิ้วเด่น
ในตู้เนี่ยของทุกเขตนะคะเขาจะมีเสื้อผ้าให้ให้สวมให้เปลี่ยนด้วย

เมื่อคุณได้ไปอะไปแสดงต่อหน่วยงานราชการ

ถ้าเกิดว่าพอเขาดูบัตรปุ๊บเออไม่ใช่ตัวคุณน่ะ
มันก็ทำให้คุณเสียเวลาที่ต้องไปพิสูจน์ว่า

ก็ในส่วนของการแต่งหน้าก็จะขอความร่วมมือค่ะว่า
แต่งให้เหมือนกับตัวจริงที่คุณใช้ชีวิตในปกติทุกๆวันดีกว่า
คือประสบการณ์ในการทำบัตรประชาชน
หลังจากที่เราเป็นสาวประเภทสองอะค่ะ
มันก็ค่อนข้างลำบากมากเลยนะคะตั้งแต่เด็กแล้ว
คือเราก็หน้ามันก็ไม่ได้ผู้ชายอะไรอย่างนี้
มีแค่คำนำหน้าที่มันเป็นนายเท่านั้นแหละค่ะ
คือเราต้องเอาหลักฐานที่ว่าเราเป็นผู้ชายจริงมา

แล้วก็แบบแม่เป็นคนแก่ไม่ได้เก็บไว้อะไรอย่างนี้

พูดตรงก็ค่อนข้างจะอายอยู่เหมือนกันนะคะว่า
เออทำหน้าอกทำข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยมัน
รายละเอียดมันเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ

ถ้าเปลี่ยนไปทีละขั้นเนี่ยเจ้าที่ก็สังเกตได้
ก็เวลามาทำบัตรอีกครั้งหนึ่งก็โอเคละ
เห็นขั้นตอนของการเปลี่ยนแปลงของใบหน้า
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่ว่า
คือเขาเปลี่ยนไปแบบแบบแตกต่างเลย
แม้กระทั่งในส่วนของเพศสภาพเอง

โดยที่ไม่ได้มีบันทึกเพิ่มเติม

เจ้าที่เจ้าที่จำเป็นนะคะที่จะต้องเรียก

บางทีจะต้องจำเป็นที่จะต้องขอเอกสาร

อันนี้เจ้าที่ต้องดูเป็นเป็นรายๆไป
อะค่ะ อยากให้เขตเปิดบริการเสาร์อาทิตย์ครับ

ในส่วนของคนที่ทำงานจันทร์ถึงศุกร์เนี้ยค่ะ
ถ้าเกิดเกิดปัญหาตรงที่แบบบัตรหาย

นอกเหนือจากการที่มาทำที่สำนักงานเขตแล้ว
ยังมีสถานที่อื่นๆที่ประชาชนสามารถทำได้
จุดแรกเนี่ยมีศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร
แต่อันนี้แปดโมงครึ่งถึง สิบหกสามสิบ นะคะ ก็จันทร์ถึงศุกร์
แต่ที่เหลืออ่าตามสถานีรถไฟฟ้าเลย
สถานีรถไฟฟ้าสยามหมอชิดอุดมสุขวงเวียนใหญ่
จะเปิดตอน สิบ โมง แล้วก็ปิดตอน สิบเก้านาฬิกา

นอกเหนือจากแนวรถไฟฟ้าแล้วนะคะ ในห้างสรรพสินค้าก็มีนะคะ
ศูนย์การค้าเกตเวย์เอกมัย
ตรงเขตปทุมวันนะคะ
ทั้งหมดนี้แต่ไม่รับทำกรณีบัตรหายนะคะ

ถ้าเกิดว่า คนพิการคนป่วยคนที่เคลื่อนไหวไม่ได้

ก็จะรีบประสานไปที่ส่วนบัตรประจำตัวประชาชน

รู้สึกเจ้าหน้าที่เขาโอเคนะตรงไปตรงมา
รอคิวไม่นานแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวเองค่ะ
คือถ้าเทียบกับเมื่อก่อนที่เคยมาทำบัตรนะคะ
กับปัจจุบันมันมีความสะดวกแล้วก็รวดเร็วขึ้น

สามารถแบบดำเนินไปทางไหนต่อ

เจ้าที่จะพยายามซักถามว่าหายตรงไหนหายเมื่อไหร่

เพราะว่าการที่เจ้าที่ได้ซักถามเนี่ย
ก็จะเป็นประโยชน์กับตัวของเจ้าของรายการที่แท้จริงนะคะ

ตอนนี้บัตรหายไม่ต้องไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนะคะ

ประชาชนเนี่ยถ้าเขาไม่ได้เดือดร้อน

อันไหนที่เป็นหน้าที่ที่เกี่ยวข้องห้ามบอกว่าไม่ได้
ถ้าไม่ครบให้บอกว่าต้องนำอะไรมาเพิ่มซึ่งมันจำเป็นจริงๆ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่ได้เรียกเอกสารเกินความจำเป็น
แล้วก็ไม่ได้เป็นไปในลักษณะที่ว่ากลั่นแกล้ง
บางพัดเนี่ยโชคดีว่าเจ้าที่เนี่ย น่ารักมาก
เพราะว่าทุกคนคิดว่าประชาชนที่มาเนี่ยคือญาติพี่น้องของเรา
จงดีใจเลยว่าเขาเปิดประตูมานี่ญาติพี่น้องเรามาแล้วนะ
พูดกับเขาดีๆค่ะนะคะ แล้วก็มีจิตบริการ
สิ่งอันนี้ที่คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้รับรางวัลด้วยค่ะ